เก้ากันยา พี่ชายเขาได้มาก่อเหตุปาดคอแน็งน้ำเราได้
จังหวะขี่มอไซค์จะเข้าห้องน้ำเขาก็เข้าน้ำปกติแหละฉี่เสร็จเรามายืนตรงหน้ากระจก
และพี่ชายเขาผู้ต้องหาได้มา ล็อกคอแล้วก็ปาด
ไม่ล้างแค้นให้น้องชายหรือก็กะหวังทรัพย์เปล่าก็ไม่รู้คุ้นเคยดีครับ ไม่เคยทะเลาะกันเกือบตาย กะฆ่าเราให้ตาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คดีใหม่นะคะเพราะว่าถ้านับจากการเกิดของคดีเนี่ยก็ผ่านไปตั้งแต่ เดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ
เพราะไม่ใช่คดีใหม่เนี่ยแหละค่ะเลยทำให้เขาต้องออกมาในรอบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของโรงพักนางเลิ้งนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วคือหกสอง
เกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่งนะคะที่โบเบ้นั่นแหละที่ว่านะคะแล้วก็เหตุการณ์หวัดเสียวมากก็คือมีการปาดคอแต่ว่ารอดชีวิตนะคะ
แต่ว่าแน่นอนค่ะของแบบนี้มัน คือมันไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ดีก็จะรอดได้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
คือณวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยสภาพแผลไม่ได้น่าไม่ได้น่าหวัดเสียวแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีผลต่อการใช้ชีวิตอยู่
จนถึงตอนนี้ค่ะก่อนที่จะเข้ารายการทางโปรดิวเซอร์ของรายการ
ในส่วนของผู้กำกับโรงพักท่าน
ให้เหตุผลว่าเพิ่งจะมารับตำแหน่งได้เดือนกว่านะคะ
รวมถึงรองสืบสวนก็เพิ่งมารับตำแหน่งเช่นเดียวกัน
แต่เดี๋ยวว่ากันในรายละเอียดเดี๋ยวระหว่างรายการลองต่อสายอีกทีนะคะ
เผื่อว่าท่านอาจจะเปลี่ยนใจอยากจะชี้แจงนะคะ

คนแรกก็คือประธานเครือข่ายรณรงค

เพราะว่าผู้เสียหายมาร้องทนายรณรงค์ว่าเอายังไงดี
เพราะว่าคดีมันเงียบไปตั้งห้าหกเดือนแล้วเนี่ยนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะก็เลยรับเรื่องเอาไว้

แล้วก็ภรรยาคือคุณฮาไทยรัฐนะคะ

ก็แน่นอนต้องบอกว่าโชคดีโชคดีที่รอด
แต่โชคร้ายที่เกิดเหตุนะคะ
ถ้านับจากกันยายนจนถึงตอนนี้
เราไปตามที่โรงพักกี่รอบแล้วคะ

ไปรู้รู้ใช่ไหมภูมิกับเปลี่ยนคนรู้ใช่ไหม
รู้ครับเขาจะติดต่อแฟนตลอดครับ
ใครเป็นคนติดต่อตำรวจ ตำรวจติดต่อแฟนตลอดครับ
คุณไทยรัฐ เวลาตามเนี่ยโทรตามคดีหรือว่าไปที่โรงพักคะ
โทรค่ะหนูมีการโทรติดต่อ สารวัตรสืบ โทรติดต่อกับ

ท่านไม่ได้บอกใช่ไหมว่าอ๋อผมย้ายแล้วนะอะไรอย่างนี้

แล้วคุยกันครั้งล่าสุดในวันไหนคะ
คุยกันครั้งล่าสุดก็ประมาณเดือนมกราประมาณกลางๆเดือนมกราค่ะ

ประมาณยี่สิบกว่าเนี่ยค่ะ
ซึ่งกลางเดือนมกราที่คุยกันเนี่ยนะคะได้ความว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ท่านก็บอกว่าก็คือมีการตามคดีตลอด
ก็คือมีการลงพื้นที่ตามบ้านญาติ บ้านแม่อะไรอย่างนี้
แต่ก็คือ มันตันนะคะท่านบอกว่าตัน
แปลว่าอะไรตันคะคือไม่เจอตัวหนีไปแล้ว
หรือยังไงฮะ ไม่เจอ ไม่เจอค่ะเขาบอกว่าคือตามแล้วแบบคือแบบว่า
เหมือนคนร้ายมีการแบบเตรียมตัวมาอย่างดี
ก็คือ พยายามทุกช่องทางอะค่ะคือไม่มีแบบวี่แววเลย
ที่บอกว่าตามแล้วเขาไปตามที่ไหนเขาบอกไหมคะ

ที่บ้านเขาราบรีด้วย

ไม่ได้บอกครับบอกไปตามที่บ้านแล้ว

แต่ว่าในส่วนของคดีเนี่ยคดีคดีไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าออกเป็นหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว
ออกเป็นหมายจับถูกไหมคะหมายจับแล้วใช่ไหมทนายรณรงค์
ที่มันไม่ซับซ้อนเพราะว่าเขาจำได้แล้วก็รู้จักกัน
พอรอดตายก็เห็นหน้าก็รู้เลยว่าคนนี้ทำ
คือกล้องคือหันไปเห็นอยู่แล้วใช่ไหม

คือถ้าให้คุณสุวัสดิ์ย้อนกลับไปตีสองครึ่งวันนั้น

เราได้เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำปัสสาวะเสร็จแล้วมายืนตรง
อ่างล้างมือ อ่างล้างหน้าแล้วช่วงจังหวะก้มหน้าอย่างเงี้ย
แล้วคนร้ายเข้ามาล็อกคอปาดเลย
ปาดเลยเสร็จแล้วก็กำมีดกำมีดสะบัดตัว

แล้วปัดตัวบิดตัวเสร็จแล้วก็วิ่งออกมา

แล้วคนร้ายมันเห็นเราวิ่งหนีมันก็วิ่งขึ้นทางหนีไฟเลย
เราร้องให้คนช่วยก่อนละ
แล้วก็พ่อพ่อแม่ผมออกมามาดูมาว่าเห็นเลือดเราออกเยอะแยะเลย
ทีนี้นะคะถ้าให้นึกภาพออกเนี่ยนะคะคือ
จุดเกิดเหตุเป็นห้องน้ำส่วนกลางใช่ห้องน้ำของตลาดโบเบ

ไม่ใช่ครับผมทำงานอยู่ในนั้นครับ อ่า

คือเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันไล่เรียงก่อน
เพราะว่ามันเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวผู้ก่อเหตุก็

เหมือนกับเป็นเพื่อนกันนั่นแหละใช่ไหมคะ
ผมดูพวกแม่ค้าฝากของอะไรครับ

ใช่ไม่กำลังจะบอกว่าเรียกคนคุมตลาดอย่างนี้เหรอ?
ใช่คุมตลาด อ่าคนคุมตลาด

เป็นพวกขี่มอไซค์ส่งของครับ

ของร้านเขาเองหรือว่าเขารับส่งของให้คนนู้นคนนี้คะ
แบบว่าอย่างผมเสียค่าพื้นที่ทำขนส่งเสื้อผ้าอย่างนี้

มาหาวิ่งรับจ๊อปกันเองอย่างนี้

เขามาหากินที่นี่เขามาเห็นหน้ามันก็รู้จักกัน
เห็นหน้าแล้วเคยทักเคยคุยกันปกติไหมคะ

ก็สนิทกันครับคุยเหมือนปกติครับรู้จักกันคนรู้จักอย่างนี้ครับ

รู้จักกันก็มันก็สนิท
เรียกว่าเพื่อนไหมเรียกว่าเพื่อนไหม

รู้จักแต่คุ้นเคยกัน เพราะเห็นหน้าตลอด คือคุณสุวัสดิ์ต้อง คุ้นเคยกัน เห็นหน้าตลอด

แทบจะทั้งตลาดใช่ไหมใช่ไหมคะคือต้องคุ้นเคยกับคนทั้งตลาด
ใช่ครับทีนี้กับตัวเขาเองตามข่าว
กับตัวคนก่อเหตุเองคุณสุวัสดิ์ไม่เคยมีปัญหากันไม่เคยครับ ไม่เคยทะเลาะกัน
มองหน้าแล้วมันมันมีจังหวะวันไหนก่อนหน้าเกิดเหตุไหมคะที่แบบ มันไม่ค่อยชอบหน้ากันนะคะ ก่อนสองสามวัน ไม่ไม่มีครับ
ก่อนสองสามวันแล้วเราก็ไม่ได้เอกใจเขามาป้วน
เปลี่ยนป้วนเปี้ยนตรงห้องน้ำเราก็คุยกันอยู่อย่างเงี้ย บอกไปไหนปิ่นเขาบอกว่าไปตั้งร้านให้แม่ค้าเราก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้สนใจ อืม
วันที่แล้วก็ไม่ได้สนใจมาอีกวันหนึ่งเขามาก่อเหตุปาดคอ
เขาป้วนเปี้ยนที่ห้องน้ำแล้วมันน่าสงสัยยังไงคะ
มาดูลาดลาวไว้ก่อน มาดูลาดลาวผมอะไว้ก่อน
เหมือนดูลาดลาวไว้ก่อนจะมาก่อเหตุอะ
ความหมายคือว่าดูว่าเราจะเข้าห้องน้ำกี่โมงบ้าง
มาดูว่าห้องน้ำมันเข้าออกทางไหนถ้าจะก่อเหตุแล้วหนียังไง
คืออันนี้เราคิดเอาเองถูกไหมคะเพราะมันยังไม่เคยมีใครจับตัวคนร้ายหลังก่อเหตุได้
คือเห็นเขามาป้วนเปี้ยนแถวห้องน้ำใช่คนไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
ตอนที่อย่างตอนที่บอกว่าเขามาป้วนเปี้ยนเนี่ยคือเรารู้สึกเอกใจไหมคะ
ช่วงเวลานั้นพอดีเลยเขาจะเจอเวลานั้นตลอดเลย
เวลาที่เจอคือกี่โมงตีสองกว่าตลอดเลย
แล้วตอนที่เจอกันก่อนเกิดเหตุนะก่อนเกิดเหตุวันก่อนหน้านั้นที่เจอกัน
เจอตอนแล้วก็อยู่กันสองคนตลอดเหรอคะอืม
อยู่สองคนตลอดเลยเจอสองคนตลอดแต่ผมไม่ได้เข้าห้องน้ำนะ
เจอคุยอย่างนี้ตรงหน้าห้องน้ำตรงบันไดจะมีตรงบันได
คุณสุวัสดิ์ตามปกติแล้วคุณสุวัสดิ์ไปตรงห้องน้ำตรงนั้นอะ

ใช่ครับบางทีบางทีเราปวดท้องแล้วก็เข้า
โทษนะคะคือเวลางานของคุณสุวัสดิ์เนี่ย

ผมอยู่ยันตีห้าครึ่งครับ
ต้องมาดูตลาดตีหนึ่ง ต้องออกมาดูตลาด อ่า

เที่ยงคืนครึ่ง ถึงโบเบ้เที่ยงคืนครึ่ง อะ

ป้วนเปี้ยนขับรถวนดูของให้แม่ค้าด้วยครับ
แล้วก็จะมาเข้าห้องน้ำทุกตีสองครึ่ง

คือเวลาเข้าห้องน้ำตีสองครึ่งตลอดเลยเหรอ
สามวันนะเจอเวลานั้นตลอดเลย

ไม่ค่ะคือพี่เขาจะแบบว่าคือทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากเก็บแผงเก็บอะไรคือตั้งเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ
ก็คือจะประมาณช่วงตีสองกว่า
หลังจากนั้นก็คือแกก็จะเข้าไปล้างมือ

ถ้าถ้าสมมุติย้อนกลับไปไกลกว่านั้นหน่อยนะคะคุณสุวัสดิ์
ไม่ใช่สองสามวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยอาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก่อนหน้านั้นก็มีจะให้ไปส่งให้ผมอะไปส่งฝั่งสุเหร่าแขกแล้วฝั่งนู้นอะ
มันจะเปลี่ยวมันจะไม่มีคน เราก็ไม่ได้ ค่ะ
เราก็บอกไม่ไปบอกไปเถอะบอกไม่ไปส่ง ในปิ่นที่ก่อเหตุนะครับ ใช่ ใครให้ไปส่งคะ ให้เราขับรถไปส่ง เอาแต่แต่พี่แต่แต่
คนก่อเหตุเขาก็มีรถไม่ใช่เหรอเขาส่ง ไม่มีไม่มี

แต่คนพี่ไม่มีคนน้องอะที่ที่ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วคนพี่คนก่อเหตุถูกไหมฮะ
ใช่เขาทำทำอะไรที่โบเบ

ตอนแรกก็เคยส่งของ

ตอนนี้เขาไม่มีรถไม่มีอะไรแล้ว

เดี๋ยวนะที่บอกว่าเขาทำมาหากินอะไรถึงเจอกัน

ทั้งพี่ทั้งน้องเลยแต่ก่อนเขาขี่มอไซค์

แต่ทีนี้คนพี่เขาไม่มีรถตั้งแต่เมื่อไหร่คะ

หลายเดือนแล้วสามสี่เดือนแล้ว อ๋อ

เขาบอกให้คุณสุวัสดิ์พาเขาไปส่งอีกฝั่งหนึ่ง

เขารู้จักเขานับถือเป็นพี่อย่างนี้

บอกพี่เตาไปส่งหน่อยแต่ผมไม่ไปวันนั้น

วันเขาก็มาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่สองสามวัน
ทีนี้ค่ะ ตอนวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือเวลาปกติ

ทีนี้ในเวลานั้นน่ะ ร้านค้าต่างๆพ่อยังไม่มีใครมาครับ
จะเป็นพี่นี่แหละที่ลงไปดูพื้นที่

ปกติแล้วคนที่จะอยู่แถว

ไม่ค่อยมีมีแต่รอปภ พี่รป
ข้างนอกแล้วก็จากไอ้คนเก็บเงินตรงป้อมแค่นั้นแหละ
อยู่ไกลจากห้องน้ำไหม?
มองมองเห็นห้องน้ำไหม อย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งตอน เห็นเห็นครับ ใช่ใช่เห็นอย่างเงี้ย
ตอนที่เกิดเหตุคืออันนี้เราให้ดูกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุนะคะ
คือมีคนอยู่ในป้อมไหม?
มีครับมีครับ แล้วพี่คนในคนในป้อมคือพี่รปภใช่ไหมคะแล้วก็จะมีใครอีก
พ่อแม่ผมจะเดินลงมาเขาเห็นผม เนี่ยเขาเดินจะเดินออกมาจากรถเขานอนอยู่ในรถ
คืออันเนี้ยโดนแล้ว อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อมาแล้วพ่อผม
ใช่คนนั้นเป็นหัวหน้ารอปภวนี่แม่ออกมา
ส่วนตัวเสร็จแล้วก็ออกมาที่อ่างล้างมือ
ล้างมือระหว่างล้างมือโดนล็อกคอแล้วปาด ปาดเลยครับ
เรา ตอนเราเข้าไปทำธุระเราได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก

อ่า แล้วตอนที่เราออกมาล้างมือเนี่ย
รู้สึกว่าคนอื่นซึ่งหมายถึงเขาเนี่ย

ผมเหมือนเอกใจเหมือนเขาดักรอผมในห้องน้ำนะครับ
มันอยู่ปึ๊ดเลยทีเดียวล็อกคอปาดเลย
คือจังหวะมันไม่ได้ทันสังเกตเลยใช่ไหมคะ

เดินเข้ามาจากนอกห้องน้ำเข้าไป
หรือว่าเข้าห้องใดห้องหนึ่งแล้วเปิดออกมาที่อ่าง

สังเกตก้มหน้าก้มหน้าอย่างนี้อยู่กำลังใจนี่
ตอนก่อนที่เขาจะทำเนี่ยนะคะเขาตะโกนเรียกชื่อ

เลยครับล็อกคอเลยปาดเลยครับ
เขาใส่อะไร ปิดปิด ปกคลุมหน้าไม่ใส่ ไม่ใส่ครับ

ตอนที่เขาล็อกคอแล้วปาดเนี่ยนะคะจังหวะนั้นก็ไม่มีพูดอะไรกับเราเลย

คือที่ฉันถามแบบนี้คือเหมือนกับว่าอย่างเช่นอาจจะแบบโกรธเครื่องเช่นโทษนะคะคุณผู้ชม

วันนั้นใส่ทองอยู่สิบบาทนะที่คอ
เนี่ยคือเท่าที่ดูข่าวเนี่ยนะคะคุณสุวัสดิ์ให้ข่าวบอกว่ามูลเหตุจูงใจที่ก่อเหตุอาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งใน

ข้อแรกก็คือว่าเราเคยมีเรื่องกับน้องชายเขา

ไม่บางคนเขาใส่แล้วเขาอาจจะปิดบางคนก็ชอบของตัวเอง

จังหวะตอนที่ปาดโทษนะคะคือดูจากแผล

คือเราจะเห็นว่าเนี่ยจากข้างคอนะคะ
อันนี้คือแนวแนวที่ ตรง มาที่เริ่มที่ที่เริ่ม

แรงแรงของมีดก็เลยมาลงที่ เส้นเลือดใหญ่ ตรงต้นคอ ลงข้างหลัง เส้นเลือดใหญ่
ก็เลยรอดจากหลอดลมเดิมเขาจะปาดที่หลอดลม

รอยสักอันนั้นมีอยู่ก่อนหน้าเกิดเหตุใช่ไหมคะอ่า
ทีนี้ คือถ้าดูเนี่ยนะคะคือถ้าอ่านข่าวโทษนะคุณหทัยรัตน์ค่ะ
คือเราไม่คิดว่าจะรอด ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะรอด
ตอนนั้นพี่ก็คงไม่คิดว่าตัวจะรอดใช่ไหม
แต่ภาพกล้องวงจรปิดคือพี่ขี่มอเตอร์ไซค์อะ ขี่มา
เดี๋ยวนะคะจังหวะตอนที่เขาล็อกเนี่ย
ล็อกแล้วปาดเนี่ยพี่ทำไงต่อ

โดนล็อกปาดแล้วก็กำมีดเลยครับ
ก็เลยโดนที่มือด้วยที่คุณผู้ชมเห็นภาพค่ะ
แต่อันนี้มันจะเริ่มนี่หันตั้งนิดนึงอะ
กำมีดมิดเลยครับ กับ กำมิดเลยเหรอ
กะไม่ให้มัน มันกระชากเราได้อะ คือตอนนั้นสติคือคงไม่ได้คิดว่าโอ้เดี๋ยวจะ บาดมือเดี๋ยวจะอะไรเรา กะต้อง เอาชีวิตให้รอดอะเพราะเราสู้ คือพอกำเสร็จแล้วเนี่ยนะ

แล้วก็ หลุดได้ก็ วิ่งออกพวด ตอนจังหวะนั้นน่ะตอนจังหวะที่พี่กำ ใบมีด ครับ
นะคะเรากระชากออกอะเขาเขาอะตกใจไหมคือเหมือนกับว่า
มันออกง่ายไหมหรือว่าเขาพยายามซ้ำเข้าไปที่เดิม ไม่ครับ
สู้แรงกันหรือยังไง เขาตัวใหญ่ตัว สู้แรงผมไม่ไหว
กว่าเรา ไล่ไล่กันเราตัวหนากว่าเขา ไล่ไล่กับผมครับ
หรือยังไงคะ อ่า สูสีกัน ผมหนากว่า มันไล่ๆกันสูสีกัน
ทีนี้พอพี่กระชากออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพี่ก็วิ่ง
ลงมาเลย แล้วก็ล้มแต่ล้มใช่วิ่งเอาตัวรอดก่อน ผมกลัว
เขาจะแทงข้างหลังรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดมาล้มอยู่ตรง
หน้าทางบันไดอะ แล้วก็แต่มันเร็วมากเพราะว่าปุ๊บก็ขึ้น
มอเตอร์ไซค์เลยใช่ไหมคะจังหวะนั้นได้คือเห็นหน้าเขา
เห็นจากกระจกแล้วมองไปข้างหลังหรือหันไปเห็นเลย
เห็นเห็นกระจกก็เห็นหันก็เห็น ไม่ได้ทันพูดไม่ได้ทัน
ถามอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาได้แบบได้แอะได้ ไม่ครับ
พูดอะไรออกมาสักคำไหมไม่พูดเลยไม่พูดเลย ตอนที่พี่วิ่งหนี
มานะล้มแล้วลุกขึ้นมาแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยได้หัน
ทันหันไปมองไหม เห็นเห็นเขาวิ่งขึ้นทางหนีไฟ อ่าเขาหัน
มามองเราไหม มันไม่เห็นมันก็รีบวิ่งขึ้นข้างบน อ่าซึ่ง
จังหวะตอนที่พี่สุวัสดิ์เนี่ยนะคะพอโดนล็อกคอแล้ว
ปาดแล้วพี่สู้สู้แล้ววิ่งออกมาแล้วล้มล้มแล้วมาขึ้น
มอเตอร์ไซค์เนี่ยจังหวะนี้ไม่ได้ส่งเสียงให้ใครช่วย
เลยใช่ไหม อ๋อร้องให้คนช่วยก่อนครับบอกให้ช่วยด้วยช่วย
ร้องตั้งแต่ในห้อง บอกไอ้ไอ้ปิ่นพี่เป้ปาดคอปิ่นพี่
เป้ปาดคอบอกให้ร้องให้คนช่วย โอ้โหร้องเป็นประโยคด้วยเหรอ?
ใช่ครับ เออเออแล้วใครวิ่งมาคนแรกที่เราเห็นในรูป
รอปภครับแล้วก็พ่อผมแล้วก็แม่ออกมาดู เพราะว่าเสียง
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ คือจังหวะเนี้ยก็คือโอ้โห
ร้อยคนช่วย ปล่อยปินพี่เป้มาปาดคอ อ่าอ่า เขามีสติเพราะคือหนูอะ
อยู่บ้านก็คือเขาสามารถพูดได้ตอน ที่เขาอยู่ ฉุกเฉินโทรศัพท์หาแฟน

โรงพยาบาลนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ รอเข้าห้องผ่าตัด อยู่โรงพยาบาลแล้ว
คือที่วิ่งที่วิ่งไปไกลสุดตรงนั้นคือรอปภ.
ใช่ครับ ใช่ไหมคะแล้วที่ออกมาสองท่านคือคุณพ่อคุณแม่

ใช่ไหมคะในขณะที่ภรรยาคือคุณไทยรัฐอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ ทีนี้พี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ
ทำไมพี่ไม่ไม่วิ่งแล้วขึ้นรถเพราะพ่อแม่อยู่ในรถใช่ไหมคะ

แต่ว่ามีรถใช่ไหมใช่ครับทำไมเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองเรา
เราคิดว่ามอไซค์มันเร็วยังไงเราเอาตัวรอดก่อน

แล้วตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่ตกใจ เอาเอายังไงทำไมทำไมไปเองอะไรอย่างเงี้ยคือคงงงไหม ตกใจ
เขาตกใจครับบอยปิ่นพี่เป้ปาดคอเขา เขาก็ตกใจเหมือนกัน
พี่ขอคำหนึ่งก่อนโฆษณาตอนนั้นคิดไหมว่ารอดเอาจริงๆนะเพราะว่ามันคอไง
คิดว่ามันเลือดออกเยอะเราก็ไม่คิดเหมือนกัน

อาการผิดปกติอะไรไหมคะเช่น หายใจแบบสำลักหรือมันเริ่มแบบคุมสติไม่อยู่หน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึก อะไรบ้าง ไม่ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ แต่เราเลือดออกเยอะอย่างเดียวเราห่วงอย่างเดียวเราเลือดออกเยอะเราก็กำคอไปงี้ขี่มอเตอร์ไซค์ ไปจอดหน้าโบเบ้บอกพี่ช่วย ขี่ไปส่งบ้านหน่อย โอ้โหเดี๋ยวนะคุณผู้ชมคะคืออันนี้จังหวะตอนที่เกิดเหตุแต่ระหว่างทางกว่าจะไปถึง

ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะจากหน้าห้องน้ำที่เราเห็นแล้วก็พาตัวเองไปจนถึงโรง พยาบาล ได้สักครู่ค่ะ ใช่โรงพยาบาลครับ
คุณผู้ชมคะได้ลองต่อสายทางภูมิกับสนนางเลิ้งท่านที่ทำหน้าที่อยู่ตอนนี้นะคะ
ท่านก็มีภารกิจเอาล่ะเข้าใจไม่เป็นไรก็ถือว่าเดี๋ยวรอตามด้วยกันก็แล้วกันเนอะ
แต่มันหลายเดือนแล้วนะ ครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวทนายเอกขอที่ฉันต่อนิดนึง ครับ
แล้วจากตรงที่เกิดเหตุ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคุณพ่อกับคุณแม่มีรถแต่คิดว่าไปมอเตอร์ไซค์เร็วกว่า

คือมือนึงพี่สุวัสดิ์ก็จับคอไว้เหรอ?

แล้วรอปภพี่รอปภเขาเสนอแบบพี่เดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมพาไปมีไหม

จังหวะตอนที่แบบปิดแผลอยู่เนี่ยนะคะคือที่ที่มันที่มันดูแย่เนี่ยเพราะมันโดนเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหม

ทีนี้มันรู้สึกได้ไหมถึงไอ้แรงแบบ แบบแรงดันหรือแบบจังหวะเลือดมันบีบแล้วมันออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สึกแต่มันเลือดโชคไปทั้งตัว

รู้สึกมันเหมือนชาแหละครับ มันไม่รู้สึกยังไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่ครับ
คือวันนี้นั่งเล่าได้นี่มันไม่เหมือนกับวันนั้นเนาะ
ทีนี้พอออกมาแล้วตัดสินใจไปเนี่ยระหว่างทางเจอใครอีกบ้างไหม

ไม่นานครับสักประมาณสิบนาที

หมอเขาถอดเสื้อผ้าออกแล้วแล้วก็หยิบโทร
ไปโรงพยาบาลเข้าไปโรงพยาบาลปุ๊บคนออกมารับพี่

ว่ามันเป็นแรงบีบแรงอะไรแล้วแล้วหมอเขา

เครื่องห้องเอ็กซาเรย์ครับเพราะเขาไม่แน่ใจว่า ตรงไหนขาดมั่ง

โดนอะไรมั่งเขารอเอ็กซาเรย์แล้วก็เข้าเครื่องฉายรังสี
ค่ะรออยู่นานไหมคะ
เป็นชั่วโมงอยู่ครับผ่าตัดกว่าจะผ่าได้ตีสี่หรือตีห้า
ไม่ค่ะผ่าตัด ยังไงยังไงฮะ

เสียเลือดไปเยอะมาก เดี๋ยวนะ พี่เหตุเกิดประมาณตีสอง ครึ่งตี สองครึ่ง
ประมาณสักสิบนาทีหลังเกิดเหตุถึงโรงพยาบาลประมาณนี้นะถ้าเวลาผิดบอกนะคะ
แล้วโทรบอกภรรยารับสายตอนกี่โมงคะ
ไม่ถึงตีสามน่าจะประมาณตีสองสี่สิบ
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ได้โทรตามมาไหมคะ

เสร็จแล้วคุณไทยรัฐไปถึงโรงพยาบาลกี่โมงคะ

ไม่เป็นไรทีนี้พอไปถึงแล้วเนี่ยแต่ตอนนั้นเราจำเวลาได้ว่าได้
เขาเรียกอะไรเย็บแผลหรือผ่าตัดหรือทำอะไรคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้เย็บ ยังไม่อะไรก็ คืออยู่ในฉุกเฉิน ยัง ไม่เย็บรอ
อยู่ในฉุกเฉินพอมาถึงหนูก็เข้าไปดูพี่เขาก็ถามเขาว่าใครทำอะไรอย่างนี้
คือเขาก็มีสติเขาก็บอกหมดว่าคือไอ้ปิ่น
ปิ่นคือพี่ของไอ้เป้ปาดคอเขาอะไรอย่างนี้

ใช่เคยเห็นแค่หน้าตาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวนะเอาเอาเรื่องนี้ก่อนนะ
คือสรุปว่าเอาเรื่องโรงพยาบาลก่อนนะคะ
คือตกลงแล้วที่พี่มาถึงตีสองสี่สิบแล้วพี่ได้เริ่มเริ่มทำแผลจริงอะ
ยังไม่ได้ทำอะไรแค่เอาซับเลือด ห้ามเลือดไว้ครับ

ยังไม่เย็บ เอาผ้าก๊อซปิดไว้อย่างเดียว ยังยังอีกเอา

เข้าห้องผ่าตัดหกโมงเช้า หกโมงเช้า

หมายคุณหมอคุณหมอคุณพยาบาลเขาเอาเครื่องอะไรยังไงมาทำให้

เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ซับเลือดใช่ไหม

ช้าตรงไหน
ช้าตอนเข้าเอ็กซาเรย์ฉายรังสี

หมายถึงว่ามันไม่ต้องรีบทำคือที่ฉันก็ไม่ทราบอะเนาะ
คือเราแค่แบบถ้าญาติเราแบบเลือดออกตรงคอ

เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นตรงไหนมั่ง
เขากลัวจะไอ้นี่เขาฉายเอ็กซาเรย์ให้แน่ใจ

หมายถึงว่ามันช้าที่ขั้นตอนในการตรวจใช่ไหม
ขั้นตอนตรวจว่ามันโดนตรงไหนมั่ง
จุดอะไรสำคัญเขาจะได้ทำถูกอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวดิฉันขอขั้นที่ทนายรณรงค์ก่อนค่ะ

ก็มีครับเพราะว่าทางภรรยาเขาบอกว่า
โดนปาดคอเนี่ยมันเข้าสิทธิ์ยูเซฟ เจ็บป่วยฉุกเฉินไหม ทำไม

โดนปาดคอเส้นเลือดใหญ่ขาดเนี่ยมันฉุกเฉินไหม

ทีนี้ทางทางหมอบอกว่ามันไม่ฉุกเฉินมันไม่เข้าวิกฤต
ต้องเสียเงินต้องวางเงินถึงจะได้ทำการผ่าตัด
ก็ไม่เขาบอกว่าหนูถามว่าตรงนี้คือหนูไม่ได้รับสิทธิ์ยูเซฟหรอคะ
เขาบอกว่าไม่เข้าข่ายนะคะญาติผู้ป่วย

เดี๋ยวนะคะคือ สิทธิ์ยูเซฟไม่เป็นไรเข้าใจ
คือเขาก็ต้องถามนะแต่แต่ประเด็นคือว่าตกลงที่รอได้ได้ผ่าหกโมงเนี่ย
เรื่องยูเซฟหรือเรื่องขั้นตอนการตรวจ
ขั้นตอนการตรวจ ขั้นตอนการตรวจด้วย
เอ็กซาเรย์เข้าเครื่องรังสี
ไม่ได้ช้าที่เรื่องว่าเงินหรือเรื่องสิทธิ์อะไรใช่ไหม
ไม่คือยูเซฟเนี่ยหนูมาทราบจากแบบว่า
คนที่แบบรู้จักกันเขาก็ถามว่าเนี่ย

ผู้ที่แบบเจ็บป่วยฉุกเฉินในกรณีฉุกเฉินอะไรอย่างนี้
คือเขามาพูดกับหนูแต่คือไอ้สิทธิ์ยูเซฟเนี่ยที่หลังแต่คือตรงนั้นอะ
ตอนนั้นคือที่โรงพยาบาลหนูต้องรอแพทย์ แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีขั้นตอนที่ทำให้ช้า
เพราะว่าถามว่าโทษนะคะโทษนะคะถ้าไม่ใช่รีบบอก
ว่าสังกัดกองทุนไหนคะมีประกันไหมคะมีเงินมาวางไหมคะ

คือไม่ได้มีขั้นตอนนี้ที่ทำให้ช้าใช่ไหม อะงั้นเราไม่ติดใจเรื่องนี้นะ อะไม่เป็นไรเอ้ยแต่ปาดคอฉุกเฉินนะ ไม่ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยังคิดว่ามันก็ฉุกเฉินนะมันก็วิกฤตนะเลือดมันก็ออกอะ
ทีนี้ค่ะคดีเนี่ยมันตั้งแต่กันยา มันมีสองประเด็นคือถ้าไม่หวังทองสิบบาท ที่สวมตลอด
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่เคยทะเลาะกับน้องชาย
ทะเลาะกับน้องชายเกิดเหตุเมื่อไหร่คะ
เดือนกรกฎาครับแล้วราวกลางเดือนสิบห้าสิบหกเนี่ยครับ ประมาณสองสามเดือนก่อนที่จะโดนคืนนั้นใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนที่ทะเลาะกันตอนนั้นเนี่ยโทษนะคะแรงขนาดไหน

ต่อยน้องชายคนก่อเหตุเนี่ยทีนึง

เรื่องหากระสอบเราเตือนเขาหลายรอบแล้วพี่

เพราะเราเช่าพื้นที่บุฟเฟ่อยู่ไงแต่เขาไม่ได้เช่าไง
เหมือนหากระสอบร้านค้าตัดหน้าเรา
เราเตือนบอกว่าอย่าไปหานะเขาไม่ฟัง

ไปต่อยน้องเขาแล้วน้องเขาเป็นอะไรมากไหมฮะ

แล้วตอนที่เราต่อยนี่คนเยอะไหม

ใช่จะบอกว่าโดยตัวงานแล้วก็โดยบุคลิก

จะพยายามดูว่ามูลเหตุจูงใจมันขนาดไหน

พี่เคยเจอพี่น้องสองคนนี้พร้อมกันไหมคะ

ฉันเข้าใจคือมันมีแบบเรื่องวิวาดกันเนี่ยนะคะ

ทำน้องต้องเอาคืน

พี่ไม่ได้สนิทกับเขาขนาดที่จะรู้ว่าใช่ใช่ไม่

สองทำไมถึงคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องทองสิบบาท

ไม่ใช่มันไม่ได้บางขนาดที่จะกระชากหลุดใช่ไหม?
แต่มันก็สว่างนะ ไฟตรงนั้นมันก็สว่าง

ออกไปตรงริมคลองมันจะไม่มีกล้องมีอะไร
คือหมายถึงว่าคือคนร้ายเนี่ยออกจากห้องน้ำโดยที่ไม่ต้องผ่านกล้องวงจรปิดเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ผ่านทางหนีไฟแล้วลงทางหนีไฟมันจะหลบกล้องได้
แต่ทองสิบบาทพี่มันกระชากไม่หลุดอยู่แล้วถูกไหม อ่าเพราะมันหนาใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ ที่เราคิดว่าเขาอาจจะนะคะอาจจะ หวังสร้อยเราเนี่ยเพราะอะไรฮะ
เขาติดการพนัน ติดยา
กลัวจะเอาเงินเราไปใช้หนี้พวกการพนันมากก็ไม่รู้ถ้าถ้าได้ไปนะครับ
สมมุติถ้าได้ไป จะเอาเงินไปใช้หนี้เปล่าก็ไม่รู้ ค่ะค่ะ
เขาเคยมาแบบหยิบยืมใครในตลาดให้เรารู้ไหมคะ
หรือเคยมาเอ่ยปากอะไรกับ ไม่ไม่ไม่ครับ
แล้วพี่ไปรู้ได้ว่าเขาติดหนี้ติดนู่นติดหนี้
มีแม่ค้าเขาโดนมาเอาเงินเขาไปส่งของแล้ว
ไปเก็บตังค์เขามาเอาเงินเขาไปใช้หลายเจ้า

ค่ะแต่ทีนี้ไม่ว่าจะมูลเหตุจูงใจอย่างไรก็แล้วแต่เหตุมันเกิดแล้ว
ใช่ เหตุมันเกิดแล้วก็แจ้งความปกติ
ทีนี้ค่ะตำรวจออกไปหมายจับแล้วเรียบร้อย

ก็คือมันเป็นการใช้มีดมีดสปาต้าเนี่ยเฉือนคอแต่ว่าเนี่ยไม่ตายก็เลย
เป็นข่าว พอไม่ตายเสร็จปุ๊บเนี่ยจุดที่เกิดเหตุมันเป็นห้องน้ำ
แค่ไม่ถึงห้านาที มันก็น่าเป็นห่วงนะว่าหลังจากเกิด
เหตุเนี่ยแม่ค้าในโบเบ๊ก็กังวลแล้วก็กลัวที่จะมาใช้พื้นที่ห้องน้ำในการเข้าห้องน้ำ
เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุซ้ำไหมแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
เหตุเกิดในพื้นที่โรงพักนางเลิ้งใช่ไหมคะ
แต่ที่ทนายรณรงค์บอกกำลังจะบอกว่าที่ตั้งของจุดเกิดเหตุเนี่ย
ถ้าเอากองบัญชาการตำรวจนครบานเนี่ยไม่กี่นาที

จริงแล้วเนี่ยมันจุดที่มันใกล้กับกองบัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
คนร้ายจะต้องกลัวไม่กล้าก่อเหตุเพราะมันใกล้กับจุดสูงสุดของกทมแล้ว
แต่นี่มันเกิดตรงนี้มันน่าเป็นห่วง
เข้าใจนึกออกคือเวลามันเกิดเหตุอะไรแบบใกล้โรงพักใช่ไหมคะ
ไก่โรงพักไก่ที่ทำการไก่หน่วยงานราชการโดยเฉพาะของตำรวจเนี่ย
มันน่าจะเกรงน่าจะหวัดเสียวว่าตัวเองจะโดน
มันไม่ใช่ใกล้แค่โรงพักมันใกล้กองบัญชาการตำรวจนครบาน
แล้วก็ผ่านมาร่วมสี่เดือนห้าเดือนยังจับคนร้ายไม่ได้
มันข้ามขั้นมันมันผ่านขั้นตอนทุกอย่างไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ว่าจะเรียกสอบเรียกพยานดูกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะคือจนกระทั่งมันมีหมายจับออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจให้ความคืบหน้าแต่ละท่อนแต่ละท่อนยังไงบ้างเอ่ยใครเป็นคุณ

ความคืบหน้านับตั้งแต่กันยายนมาเรื่อยเนี่ยตำรวจไปอะไรยังไงมาบ้างล่ะคะ
ก็มีลงตามพื้นที่ตามบ้านญาติพี่น้อง แล้วก็บ้านแฟนเก่าของผู้ที่ก่อเหตุ ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าถามแฟนเก่าเขาอะไรอย่างนี้ค่ะก็มีเหมือนแบบว่าสืบอะไรอย่างเงี้ย

หายสับสูญเลยค่ะ คือไม่ได้วี่แววเลยอะไรเงี้ยแม่เขาก็ ไปตามแม่อะไรเงี้ยก็ไม่รู้

อยู่ที่โบเบนั่นแหละทำงานแต่มันก็ว่ากันไม่ได้คือคนละคนนะ
แต่ทีนี้คือจะไล่ตามไปถึงไหนยังไงเดี๋ยวเราขอพักโฆษณาแป๊บเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะว่า อันนี้คืออยู่ที่ตามตัวล้วนๆ เพราะทุกอย่างจบแล้วเหลือแค่ตามตัวมาแล้วก็แจ้ง ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมถ้าเห็นภาพเนี่ยนะคะก็คือต้องเย็บทั้งที่มือเพราะว่าใช้กำใบมีดสู้กันใช่ไหมคะ

แล้วข้อมือประมาณสิบเอ็ดเข็มแล้วหลังจากเนี้ยคุณหมอบอกคือการใช้งานนะคะ
การแบบ เขาเรียกอะไรอะหันคออะหันคอแบบขึ้นลงซ้ายขวา แต่มันต้องต้องใช้เวลามันได้
ใช่ไหมใช่ครับเพราะมันเจ็บไหล่ มันต่อกันใช่ไหมคะ

คุณหมอบอกไหมคะว่าเดี๋ยวมันจะหายไปหรือว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดคะ

แล้วหลัง หลังจากที่เราหายดีแล้วเนี่ยนะคะถามหมอไหมคะว่าข้างในอะ พอโดนแล้วเนี่ยมัน
มันไปโดนอะไรข้างในบ้างคะเส้นเลือดใหญ่

หลอดเลือดดำหลอดเลือดดำแล้วมีอะไรไหมคะ ที่มันโดนทำลายเป็นอวัยวะข้างในอะไม่
หลอดลมเนี่ยไกลมากไหมแผลกับหลอดลมอะ
ช่วงนี้ครับ แล้วโดดเข้าไปถ้ามาหน่อย มีสิทธิ์หลอดลมขาด

บอกว่าไม่มันไม่ถึงมันไม่ถึงที่มี
ก็คือเป็นพวกเส้นแต่ไม่โดนเส้นเอ็น
ก็คือเส้นเลือดดำขาดหลายจุดอยู่
ก็คือตรงนี้เย็บข้างในสามชั้น

ก็เดี๋ยวทางพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะไปขอความเป็นธรรมกับทางกองปราบปราม ให้กองปราบช่วยจับ ไปกองปราบอีกแล้ว
เดี๋ยวนางเลิ้งเขานางเลิ้งบอกจะตามให้อยู่

ก็เดี๋ยวให้กองปราบช่วยตามอีกแรงนึง

ทีนี้ค่ะเราโทรไปถามแต่ละทีเนี่ยเขาไปมาหมดแล้ว
บ้านแฟนเก่าใช่ไหมคะบ้านแม่คือเขาคนราชบุรีเหรอคะ

ตำรวจนางเลิ้งไปมาหมดแล้วใช่ไหมคะอ๋อหรือว่าเขาอาจจะประสานพื้นที่มั

คือไปไม่เจอตัว ได้สอบคนในครอบครัวใครอะไรยังไงบ้างไหมคะว่า
เขาติดต่อมาบ้างไหมเขามาบ้างไหม
ก็เท่าที่หนูถามเขาก็บอกว่าถามหมดแล้วนะคะแต่ก็คือไม่ได้มีใครบอกอะไร
แล้วก็ในค่ายทหาร
เกี่ยวอะไรกับพูดอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร

ก็คือมีคนบอกว่าญาติเขาอะเหมือนอยู่ในค่ายทหารก็คือพี่พี่ ตำรวจสืบอะ อ๋อ
เขาก็บอกว่าเขาก็ลงไปดักให้ในนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นน่าจะเป็นลุงของเขาอะ
มีญาติเป็นทหารก็เลยไม่แน่ใจว่าเข้าไปหลบในค่ายทหารหรือเปล่า

แต่คือเขาไปดูแล้วเขาบอกว่าไม่มี

ก็จะได้ไวขึ้นเพราะว่ากองปราบเนี่ยมีอุปกรณ์แล้วก็ชำนาญในการแกะรอยคนร้าย
มันเกี่ยวไหมคะทนายรณรงค์ว่าเป็นเพราะว่า
ภูมิกับเพิ่งย้ายมาก็อาจจะยังต้องดูไล่ดูสมุดคดีค้างอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยทางร้อยเวรเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคดีไหนมันคาอยู่มันไม่คาอยู่บ้าง
แล้วก็ทางท่านภูมิกับที่ย้ายมาใหม่เนี่ยทางครอบครัวผู้บาดเจ็บเนี่ย
ที่แค่บาดเจ็บวันนี้เนี่ยก็ติดตามเรื่องอยู่
ก็น่าจะรู้ว่ามันมีคดีนี้กองอยู่
ถ้าเขาเกิดไปหลบบ้านญาติซึ่งอยู่ในค่ายทหารจริงถ้าเป็นแบบนี้เรื่องมันจะยุ่งยากไหม
หรือไม่หรอกคือถ้ามันมีหมายจับไปมันก็ไปตามกระบวนการไม่ใช่เหรอ

แต่ตำรวจคงดำเนินการแล้วมั้งคะนี่มันจะครึ่งปีแล้วนี่

จะไปดักรอดูอย่างนี้ป่ะคะที่เขาบอก
ก็เขาบอกว่าก็มีชุดสืบอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาไปซุ่มดูอยู่ประมาณสามวัน
ก็ไม่เจอ ใช่แล้วไปถามคนแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็ไม่ไม่เห็น ไม่เจอ
เจอตัวคนร้ายแล้วเจอญาติเขาไหมคะ
เขาได้บอกไหมเจอคุณลุงเขาไหม
ที่อาจจะอยู่ในค่ายเนี่ย

ล่าสุดที่โทรคุยกันก็คือกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
กลางเดือนก็บอกว่าก็ยังไม่เจอตัว
ใช่ค่ะ มีข่าวคราวอะไร
น้องชายเขาบ้างไหมคะเพราะว่าเขาน้องชายเขายังทำงานอยู่ที่โบเบ๊เหมือนเดิมใช่ไหมอ๋อพี่สุวัสดิ์อะได้เจอหน้าเขาไหมคะ
ไม่ได้เจอครับผมไม่ค่อยได้ไปครับ
ตั้งแต่เกิดเรื่องก็คือหยุดงานเลย ใช่หยุดงานครับ อ๋อ
แล้วมีใครได้ไปถามถ่ายน้องชายเขาไหมคะ
ไม่มีไม่มี แต่ตำรวจต้องไปเจอแล้วสิ
ตำรวจเขาตำรวจเขาถามเขาก็ไม่บอกไม่บอกอะไร
ใช่ตำรวจบอกเขาไม่ได้บอกไม่ได้อะไรเลยก็คือปฏิเสธอย่างเดียว

เงียบกว่าที่มัน
มันก็มีคนเข้าอยู่แต่ผมไม่เข้าเลย
พี่เข้าที่อื่นเถอะ มันต้อง ผวาแหละใช่ไหม อ่าอืมผมไม่ เข้าเลย
แต่ว่าในส่วนของทนายรณรงค์กะว่าถ้าไปกองปราบไปเมื่อไหร่คะ

เราก็สามารถจับคนร้ายได้อย่างที่ทางร้อยเวรท่านบอกว่า
ที่ไหนก็จับได้หมดเลยแล้วก็หมายจับออนไลน์ตลอดทั้งประเทศ
เราก็อยากให้กองปราบท่านช่วยสืบให้หน่อยว่ามันอยู่ไหน
ไปนางเลิ้งก่อนไหม ไปคุยกับนางเลิ้งก่อนไหม

เข้าไปคุยแล้ว อ่าได้ในส่วนของคดีนะคะตั้งแต่กันยายนที่เกิดเหตุนะคะ
เดี๋ยวก็ว่ากันว่าจะมีความคืบหน้ายังไง
ถือว่าโชคดีนะคะแม้ว่าจะเกิดเหตุร้ายนะคะ
ยังไงขอบคุณมากเลยอุตส่าห์มาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ
ขอบคุณทนายเอกด้วยนะคะ ครับ อีก